คุณผู้ชมคะต่อเนื่องเลยคุณเพิ่งบอกให้อยู่ให้ไกล
แต่นี่คนที่อายุน้อยลงน้อยลงก็ใกล้ยาเสพติดเข้าไปทุกวัน
มาอีกแล้วนะคะแก๊งฟันน้ำนมค่ะ
ก่อนหน้านี้มีแก๊งฟันน้ำนมขโมยของแต่นี่
แก๊งฟันน้ำนงไปยุ่งเกี่ยวกันกับเรื่องของยาเสพติดเป็นยาไอนะคะ
คุณผู้ชมให้ไปดูของกลางก่อนเลยเป็นไอซ์เกือบสามร้อยกรัมค่ะ
ยาบ้าอีกห้าสิบเมตรค่ะ
ตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีตรวจยึดมาได้
แล้วก็เอามาแถลงข่าวเมื่อวานนี้
ผู้ต้องหาที่รวบมาได้สามคนคุณผู้ชม
เป็นเยาวชนหญิงสิบแปดปี
และเยาวชนชายอีกสองคนอายุแค่สิบห้าและสิบสี่ค่ะ
บางคนยังเป็นแค่เด็กชายอยู่เลยนะคะ
ทั้งหมดถูกตั้งข้อหาเสพและมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายนะคะ
เพราะปริมาณเท่านี้คือเกินกว่าปริมาณเสพเองอยู่แล้ว
โดยโดนอีกข้อหาหนึ่งก็คือเสพและมียาเสพติดประเภทหนึ่ง
ยาบ้าไว้ในครอบครองด้วย
สอบส่วนผู้ต้องหาให้การมานะคะบอกว่าได้ยาเหล่านี้มาจากนายวชิระจำปาหมื่น

ซึ่งตอนที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นเนี่ยหลบหนีไปได้นะคะ
เครือข่ายของนายวชิระมีสองกลุ่มด้วยกัน
กลุ่มแรกก็คือแก๊งฟันน้ำนมนี้แหละค่ะ
มีเยาวชนชายอายุสิบสี่ปีเป็นหัวหน้าแก๊งคุณ
อายุสิบสี่ปีเป็นหัวหน้าแก๊งแล้ว
แล้วดูภาพดิตารางผังของผู้ก่อเหตุ

ขนาดนี้เลยเหรอสัพพนามคำนำหน้ายังเป็นเด็กชายกันอยู่เลย
ถูกต้องเด็กชายวัยสิบสี่นี่แหละ
คือคนนำยาเสพติดไปขายในเขตเทศบาลนครอุดรธานี

ที่จะเอายาไปขายในพื้นที่รอบนอกตามอำเภอต่าง
พอไปตรวจสอบดูลึกลงไปโอ้โหตำรวจบอกว่าไงรู้ไหมคะ
เด็กทั้งสามคนติดยาบ้างอมแงมใช้คำนี้เลยนะ

ถูกนายวัชิระเนี่ยหลอกใช้เป็นเครื่องมือในการค้ายา
ได้ค่าจ้างอาทิตย์ละห้าร้อยค่ะ
ได้ค่าส่งยาอีกครั้งละ สองร้อยถึงห้าร้อย บาท
ที่ผ่านมาถ้าเครือข่ายคนไหนถูกตำรวจจับ
นายวัชิระคนนี้จะส่งเงินให้ใช้ในเรือนจำ
ดูแลครอบครัวให้ด้วยเรียกว่าเลี้ยงดูปูเสือกันอย่างดี
พอพ้นโทษออกมามันก็ไปไหนไม่ได้ค่ะ
มันก็ต้องกลับมาเข้าอยู่ในเครือข่ายขบวนการยานรกแบบนี้อีก สุดท้าย
เลวมากนะคะใช้เด็กเป็นเครื่องมือแบบนี้

อนาคตของชาติแล้วติดยางอมแงมขนาดนี้